สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เจ็ดสิบสาม โอเคโอเค อ๋อเหรออ๋อเหรอ

สื่อเยอะฮะสื่อเยอะ
พี่ออนมา เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

สอง

ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้มาเล่นเล่นไม่ได้มาเล่นเล่น
โอ้ยโอ้ยกาลทรมาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

เหรอเหรอ สื่อเยอะฮะ
เยอะ

พี่ออนมา
สอง
เฮ้ย ไม่ได้มาเล่นๆ
มาเล่นเล่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย